ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตรังนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นลักษณะ
ของการฆ่าล้างแค้นหรือเปล่ามีอาสาสมัครตำรวจนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน คนร้ายเนี่ย ครับ
ของผู้เสียชีวิตไปด้วยแต่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เคยก่อเหตุฆ่าผู้อื่นมาก่อนเมื่อห้าปีก่อน
เบื้องต้นก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะเป็นลักษณะของการล้างแค้นปัญหาเก่าหรือเปล่า
ตำรวจสพห้วยยอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยไปตรวจสอบ
นะคะนี่คือถนนวังสมบูรณ์สายเหนือติดกับน้ำตกหูหนานในพื้นที่วังสมบูรณ์
อยู่ในหมู่ห้านะคะอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
หมายเลขทะเบียนขอไข่มมลลิงเจ็ดแปดหกตรังล้มตะแคงอยู่
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประดิษฐ์ไกรสินอายุหกสิบปี
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเข้าที่หน้าผากนัดหนึ่งหน้าอกขวานัดหนึ่ง
แล้วก็ที่หน้าท้องด้านขวาอีกนัดหนึ่งนะคะแผลเวอะหวะเลยค่ะ
ใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สี่ปลอก

เป็นปืนพกสั้นเก้ามอมอของผู้เสียชีวิตที่พกติดตัวแล้วก็มีทะเบียนถูกต้องเนี่ยนะคะ
เหมือนกับว่าคนร้ายเนี่ยขโมยไป
ไปเจอหมวกอาสาตำรวจของผู้เสียชีวิตตกอยู่ด้วยก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
พงหญ้าข้างทางมีร่องรอยคล้ายกับคนเหยียบอะค่ะ
จุดด้วยกันก็เลยคาดว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่คนร้าย
ยืนดักซุ่มอยู่รอจังหวะผู้เสียชีวิตผ่านมาแล้วก็ยิง
จากการสอบปากคำนะคะ นายสมพรกอบกิจผู้ใหญ่บ้านวังสมบูรณ์บอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตเขาขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากบ้านเพื่อน
กำลังจะกลับบ้านของตัวเองอยู่ห่างออกไปแค่กิโลเดียว
ก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำพอไปถึงจุดเกิดเหตุคนร้าย
น่าจะมีสองคนอย่างน้อยนะคะดักซุ่มอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ใช้ปืนคาดว่าเป็นปืนลูกซองสั้นยิงใส่
กระสุนก็โดนที่ท้องไปเต็มเต็มหนึ่งนัดรถล้มกลางถนน
คนร้ายคงเดินออกมาจากจุดที่ซุ่มอยู่อะค่ะแล้วยิงซ้ำ
ยิงเข้าที่หน้าอกยิงเข้าที่หน้าผากแล้วขโมยปืนของผู้เสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไป ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงปืนค่ะคุณผู้ชม
ก็รีบออกมาดูสุดท้ายก็พบว่าเนี่ยค่ะนายประดิษฐ์ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านวังสมบูรณ์บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเขาเป็นคนดี
ช่วยเหลืองานสังคมเป็นจิตอาสา
หลังจากหย่าร้างกับภรรยาที่มีลูกด้วยกันสองคนเมื่อสิบปีก่อน
ก็มาอยู่กับลูกชายค่ะเมื่อสิบวันก่อน
ลูกชายของผู้เสียชีวิตเพิ่งก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยิงใส่บ้านคู่อริ
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็ถูกจับอยู่ระหว่างนัดคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยกัน
แต่ก็มาเกิดเหตุนี้ค่ะ ช่วยเหลือสังคมดี มีส่วนร่วมในหมู่บ้าน ครับ เคยมีประวัติขัดแย้งหรือ

ประเด็นแรกก็คือลูกชายของผู้เสียชีวิตเพิ่งก่อเหตุเอาปืนยิงใส่บ้านคู่อริ

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปไปคุยกับนายพรศักดิ์ไรสินลูกชายของผู้เสียชีวิต
ครับ ก็บอกว่าคนที่มาดักยิงพ่อน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
น่าจะเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่เคยมาข่มขู่พยายามก่อเหตุอยู่หลายรอบ
เพราะว่าต้องการจะเอาที่ดินของพ่อที่มีอยู่ประมาณห้าสิบไร่
รับว่าเมื่อไม่นานมานี้ตัวเองทนไม่ไหวก็เลยเอาปืนไปยิงขู่ที่หน้าบ้านคู่กรณี
ก็เลยถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่า
ก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านก่อนพ่อ
ผ่านจุดเกิดเหตุเขาเห็นลูกชายบอกว่าเห็นว่า
มีท่อนไม้อะค่ะวางอยู่บนถนนเหมือนกับเป็น
ท่อนไม้ยางพารา ก็เอกใจนะ
แต่เขาก็ขี่ผ่านไปไม่จอดผ่านไปครึ่งชั่วโมง
พ่อขี่ตามมาจุดนี้เส้นทางเดียวกันเลย
แต่กลายเป็นว่าพ่อถูกยิงตาย
ยิ่งปืน กู้แล้วมีวิชาซึ่งทำไมใครไม่รู้ผม
ไม่ใช่ว่าด้วยความรัก มันกู้ดังเป้ เอาปืน
กู้แล้วก็ ซึ่งวันนี้ก็ผมก็ลงมาข้ามยางแต่ยางนี่ก็เอาข้ายางลงข้าม
ประมาณครึ่งชั่วโมง ลบไปถึงก็กินข้าวนอนได้
ติทีมข่าวของเราก็เลยขยายผลเพิ่มนะคะ
ไปคุยกับนายอาทิตย์ปิ่นทองพันธ์
เป็นญาติของคนที่ถูกสงสัยค่ะ

คือคนที่เป็นคู่กรณีกับนายพรศักดิ์ลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ออกไปหาของป่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมง

ไม่น่าจะใช่คนที่ไปก่อเหตุยิงนายประดิษฐ์จนเสียชีวิตแน่

ทีนี้ค่ะมันมีอีกประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชมคือพอไปตรวจสอบประวัติของนายประดิษฐ์ผู้เสียชีวิตนะคะ
นายประดิษฐ์เคยใช้ปืนฆ่าผู้อื่นมาก่อนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อนแล้วคดียังไม่มีความคืบหน้า
ประเด็นนี้ก็เลยอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามโกรธแค้นแล้วก็มาดักยิงจนเสียชีวิตหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะก็เลยมีสองเรื่องที่คาดว่าเป็นสาเหตุนะคะ
ก็คือเรื่องเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าไปว่าห้าปีก่อนผู้ตายไปฆ่าคนอื่น
แล้วก็มีกรณีลูกชายของผู้ตายไปยิงบ้านคู่อรินะคะ
เรื่องนะคะตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ก็ต้องไปคุยกับคนที่ถูกสงสัยค่ะ
ที่เป็นคู่กรณีกับตัวผู้เสียชีวิตเองแล้วก็ที่เป็นคู่กรณีกับลูกชายผู้เสียชีวิต
แล้วก็ต้องไปตรวจคราบเขม่าวดินปืนที่ร่างกายที่เสื้อผ้า
ของคนที่ถูกสงสัยด้วยว่าเกี่ยวข้องไหม